ทีนี้เรื่องของวัคซีนพาสปอร์ตเนี่ยคุณผู้ชมเป็นประเด็นดราม่าเหมือนกันนะคะ
แม่ชม แม่ ชมชมพู่อะนี่เขาไปไหนกัน ข้างหลังเป็นเทือกเขาอะไรคะ ชม ไหน ทำไม
นี่คือประเทศสวิสเตอร์แลนด์ใช่ไหม ใช่ไหมคะ อ๋อ
ไม่ใช่เชียงใหม่นะ ไม่ใช่เชียงใหม่แน่นอนดูมุมไหนเหลี่ยมไหนก็ไม่ใช่เชียงใหม่ค่ะ
นี่คือประเทศสวิสเตอร์แลนด์แล้วดราม่ายังไงอะจำได้ไหมก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าวหมอหนู
พูดหมอหนูเดี๋ยวคนมาตบปากอีกคุณอนุทินชาญวิรากูลมีคนติงมาว่าเขาไม่ได้เป็นหมออย่าไปเรียกเขาว่าหมอ
ใช่ไหมไปประชุมองค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ แล้วจำได้ไหม คุณหมอ เอ้ยไม่ใช่ คุณอนุทินบอกว่า ฉีดซิโนแวคสองเข็ม ฉีดแอสตราเซเนกาเป็นเข็มที่ สาม แล้วต้องฉีด ประชุมองค์การอนามัยโลก
เข็มที่สี่เพราะสวิสเตอร์แลนด์เขาไม่ให้เข้าประเทศเขา ไม่ยอมรับสองเข็มแรก

คำถามต่อมามาพ่วงที่แม่ชมเลย
แล้วแม่ชมแม่ชมก่อนหน้านี้มารีวิว
ซีโนแวคแล้วแม่ชมฉีดซีโนแวค
แล้วแม่ชมไปสวิสเตอร์แลนด์ได้ยังไง
คำถามตัวโตดราม่าบังเกิดสิคะ
เขาก็คงฉีดแบบคุณอนุทินละมั้ง
ไม่ค่ะมีคนตั้งข้อสังเกตว่าเขาท้องอยู่ใช่ไหม

ให้คนท้องได้มีโอกาสฉีดไฟเซอร์ไป
ก็อาจจะเป็นไปได้แต่คำถามตามมาคือ
ถ้าเกิดว่าฉีดเฉพาะซีโนแวคสองเข็ม

คุณผู้ชมโอ้ดราม่าถาโถมเลยนะคะ

คำถามกลับมาตั้งหลักที่คุณอนุทิน
เฮ้ยคุณชมพู่เข้าได้ฉีดซูโนแวคสองเข็ม
แต่คุณอนุทินทำไมฉีดซีโนแวคบวกแอสต้าเซเนก้าทำไมคุณเข้าไม่ได้

ก่อนจะติงหาข้อมูลก่อนนะคะ
ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวจะแหกนะคะเดี๋ยวจะหน้าแตกเดี๋ยวจะเงิบเอา
เพราะนี่คืออะไรคะนี่คือประกาศของสถานทูต
ประเทศสวิสเตอร์แลนด์ประจำประเทศไทย ครับ
ท่านไปดูโฟกัสบรรทัศน์สุดท้าย
นี่คือรายชื่อวัคซีนที่ทางสวิสเตอร์แลนด์เขายอมรับ
ประกาศณวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่บรรทัศน์สุดท้ายเห็นไหมคะ

เขายอมรับตั้งนานแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่ง
แปลว่าอะไรยอมรับก่อนที่คุณอนุทินจะออกมาพูดอีก
แปลว่าอะไรคะแปลว่าคุณอนุทินไม่ตรวจสอบก่อน
หรือแปลว่าแปลว่าอะไรคุณผู้ชมมีสิทธิ์ตั้งคำถามค่ะ
มีสิทธิ์ตั้งคำถามนะคะเพราะฉะนั้นตั้งสติก่อนสตาร์ท
ตั้งหลักพักนิดหนึ่งแล้วก็คิดดีหาข้อมูล
คุณชมพู่เนี่ยโนสนโนแคร์นะจ๊ะเป็นคุณแม่
ลอยตัวเหนือดราม่าตลอดถามว่าสนไหม
ที่ชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ไม่สนนะคะ
ไม่สนเพราะอะไรยังโพสต์อินสตราแกรม
แฮปปี้ค่ะลงรูปบรรยากาศบ้านเมืองมื้ออาหารนี่
น้องสายฟ้ากับพายุเออพาครอบครัวจูงมือพี่

คุยเรื่องวัคซีนอยู่เหรอ ใช่ค่ะ

พี่หิวอะดูออกนะนี่ยังโพสต์รูปต่อ

ไม่สนใจค่ะนี่คือสวิสเตอร์แลนด์นี่เห็นไหมคะ
ชิวแบบนี้ยังสวยเหมือนเดิม
ในท้องนั้นมีอีกคนหนึ่งนะคะ
เพราะฉะนั้นจบดราม่านะคะสรุปสั้นแบบนี้
สวิสเตอร์แลนด์รองรับรับรองซีโนแวคสองเข็มแล้ว
เพราะฉะนั้นท่านที่พูดก่อนหน้านี้ว่าไม่ยอมรับ

ใช่เพราะฉะนั้นโยงกลับไปที่คุณอนุทินอีกรอบหนึ่ง
คุณอนุทินตั้งสติตั้งต้นใหม่แล้วตอบคำถามกับสังคมว่า
ทำไมก่อนหน้านี้ท่านถึงประกาศว่า
ผมฉีดซิโนแวคสองเข็มแอสต้าเซเนกาเข็มที่สาม
แล้วทำไมต้องฉีดเข็มที่สี่ถึงจะไปสวิสเตอร์แลนด์ได้
ใช่ไหมคะใช่ไหมคะแล้วเบอร์หนึ่งของกระทรวงสาธารณสุขด้วย